อีกหนึ่งเรื่องผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านมีประสบการณ์แบบนี้
กับเรื่องที่มีเพื่อนบ้านมาจอดรถขวางหน้าบ้านจนเราออกไม่ได้
บางคนก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสุดท้ายประกาศขายบ้านเพื่อหนีปัญหาซะ
มีปัญหากับเพื่อนบ้านนี่เครียดมากนะคุณทัศ
อึดอัดใจ มันไม่ใช่จะย้ายหนีกันง่ายนะจะย้ายไปไหนบ้านซื้อมาตั้งแพง
ถูกต้องบ้านเราเราก็อยากอยู่แต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม
คือมีรถคันหนึ่งไปจอดขวางในซอยเพื่อนบ้านก็ออกไม่ได้
ไม่อยากมีปัญหาก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจไปช่วยยกรถคันนี้ออกไปเสีย
พอไปเจอเจ้าของรถออกมาโอ้โหด่าทอหาเรื่องโวยวายมากมาย
คุณผู้ชมไม่ยอมให้นำรถออกจากซอยนี้ไป
ไปชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายว่าก็ประชาชนร้องเรียนมา
ว่ารถมันขวางทางเข้าออกเจ้าหน้าที่ก็มายกออก
แต่คุณมาโวยวายมาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับในคลิปนี้ตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นได้ยินเนี่ย
เป็นตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ผู้โพสต์เขาก็โพสต์เอาไว้ข้อความในคลิปเนี่ยบอกว่า
ประชาชนเขาร้องเรียนมารถขวางทางเขาออกบ้านเขา
ผมแค่ทำตามหน้าที่ครับนะฮะ
ในคลิปคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะฮะชายใส่เสื้อสีเทา
แสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าของรถยืนตะโกนด่าทอตำรวจนายนี้ด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
เราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับคือขัดขวางไม่ให้ตำรวจเนี่ยยกรถ
ตำรวจเองก็พยายามเจรจาพูดดีๆบอกว่าก็ต้องมายก
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนมารถคันนี้จอดขวาง
ทำให้คนในชุมชนเนี้ยสัญจรเข้าออกยากลำบาก แต่หนุ่มเสื้อเทาคนนี้
ไม่ลดอารมณ์ลงเลยครับตะโกนด่าทอใส่ตำรวจ
บอกว่าชาวบ้านเข้าออกยากเพราะรถลากของตำรวจนี่แหละ
แล้วก็จะไม่ยอมให้ตำรวจเอารถออกไปเก็บที่อื่นเด็ดขาด
เพราะว่าในรถเขาเนี่ยมีเครื่องเสียงมีของมีมูลค่า
หลายต่อหลายอย่างถ้าย้ายไปแล้วเนี่ยของหายใครรับผิดชอบ
มาโทษตำรวจอีกว่ารถลากรถยกของตำรวจนี่แหละ
ทางเข้าออก แต่รถตัวเองที่จอดขวางอยู่ตั้งนานตั้งนาน อืม
ชาวบ้านเขาร้องเรียนไปเนี่ยครับไม่ขวางเหรอ นั่นสิฮะนะฮะ
ทีนี้ก็คนในคลิปก็ดูไปแล้ว
ทีนี้พอคนไปดูคลิปนี้นะฮะโอ้ยก็มีคนแชร์ไปเยอะแยะมากมาย
ชาวเน็ตกลุ่มเพื่อนของตำรวจก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น
ที่นายตำรวจท่านนี้เนี่ยโอ้โหอดทนจังเลยครับ
ทนในการเจรจากับผู้ชายคนนี้
คอมเมนต์ก็ตอบว่าว่าพฤติกรรมของชายคนนี้นะฮะ
โอ้โหแบบไม่ดีอะฮะนะไม่ยอมในการให้ตำรวจทำตามหน้าที่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมาย
พบว่ากรณีที่มีผู้ขับขี่รถยนต์จอดรถขวางทางเข้าออกบ้านคนอื่นเนี่ย
ตามหลักไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์จะไปจอดขวางทาง
ไม่ว่าเป็นพื้นที่เอกชนหรือว่าเป็นทางสาธารณะ
เพราะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบห้า วงเล็บ หก
บรรยัติเอาไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ขับขี่หยุดรถ
นอกจากนี้ยังเป็นความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วรรคสอง
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับย้ำนะคุณผู้ชมมีโทษผิดตามกฎหมายนะครับ
โดยผู้ที่ได้รับความเสียหายจากกรณีนี้สามารถร้องทุกข์ดำเนินคดีได้
ส่วนกรณีที่มีเหตุจำเป็นฉุกเฉินไม่สามารถขอความช่วยเหลือ จากหน่วยงานของรัฐได้
ก็ให้สามารถเคลื่อนย้ายรถดังกล่าวได้นะครับ
ถึงว่าคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยสามารถย้ายได้เลยสำหรับคนที่เขาไปจอดขวางนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามที่สุดแล้วตำรวจนายนี้คุณผู้ชมต้องยอมถอยนะครับ ค่ะ
คือเอาไม่อยู่ต้องยอมถอยก่อนเพราะว่าชายเสื้อเทาที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยไม่ยอมให้เคลื่อนย้ายรถ
และหลังจากออกจากชุมชนแห่งนี้มาตำรวจก็เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับชายคนนี้
ฐานดูหมินเจ้าพนักงานและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่แน่นอน
นอกจากไม่ยอมยกรถแล้วขัดขวางแล้วคุณก็โดนอีกหลายข้อหาเหมือนกันนะครับ
ชัดนะคะจากข้อกฎหมายนี้ นะคะดังนั้นอยู่ดีไปจอดรถขวางทางเข้าออกอืม
แล้วก็อ้างว่าอย่ามายกรถฉัน มีทรัพย์สินอยู่เยอะยก ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ครับ
ไม่ได้นะถือว่าคุณสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นนะคะใช่ครับ